จะเป็นที่อำเภอจตุรัสนะฮะจังหวัดชัยภูมินะครับ
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเรียกว่าเมืองสี่มุมนะครับ
เมืองในอดีตนะครับมีพระยานรินทร์สงครามนะครับเป็นเจ้าเมืองครับ
แต่ด้วยคุณงามความดีที่ท่านเคยสร้างเอาไว้ฮะเมื่อท่านเสียชีวิต
จึงมีการตั้งสารของท่านขึ้นมาเพื่อให้ลูกหลานเนี่ยได้มีโอกาสสการะบูชาจนถึงปัจจุบัน
ถ้าอย่างนั้นเราไปร่วมสการะบูชาพร้อมกันเลยฮะ
เจ้าพ่อพระยานรินทร์สงคราม หรือในบางครั้งชาวบ้านก็เรียกขานท่านว่า เจ้าพ่อขุนนรินทร์
เจ้าเมืองสี่มุมในอดีต อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิในปัจจุบันครับ
ขอยศขอตำแหน่ง ขอหน้าที่การงาน ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ลูก
ลูกๆหลานๆคนที่นี่ ล้วนแล้วแต่ได้รับพรจากศาลเจ้าพ่อพญานรินทร์สงคราม
แห่งนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น
วันนี้ของดีทีเด็ดจึงพาท่านผู้ชมมากราบไหว้ท่านเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
คนที่ชอบเสี่ยงดวงก็จะมาขอหวย
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยที่อยู่แถวนี้ ก็ไม่ต่ำกว่าสิบคน
คิดว่าจะไม่รอดแล้วล่ะ คิดว่าจะไม่รอดแล้ว
มันเป็นประสบการณ์จริงของผมที่ผมเจอมาด้วยตัวเอง
ซึ่งในทุกๆปีของเดือนสาม
ลูกๆหลานๆจะจัดงานสมโภชศาลเจ้าพ่อขุนนรินทร์ขึ้น
เป็นการบ่งบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าพ่อขุนนรินทร์แห่งนี้เป็นอย่างดี
ศาลเจ้าพ่อนี้เดิมทีเป็นศาลเล็ก

แล้วต่อมาชาวบ้านศรัทธาท่าน
ก็ได้บริจาคเงินสร้างบ้านหลังนี้ให้ท่าน
และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
เวลาลูกหลานจะไปสอบเข้าข้าราชการ
ส่วนมากก็จะมาบนท่านขอให้สอบติด

ผมเป็นคนเกิดที่ขอนแก่น
เดิมผมไม่เชื่อเรื่องเจ้าพ่อ
ประสบการณ์ที่ผมเจอก็คือผมไม่ได้มาบอกกล่าว
หลังจากนั้นผมก็มีอาการป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ
ไปหาคุณหมอตามโรงพยาบาลต่างๆ
ก็ตรวจเช็คร่างกายก็เป็นปกติ

ทีนี้ทางผู้เฒ่าก็มาดูให้
บอกว่าผม ไม่ได้ยกขันห้าให้
ทางเจ้าพ่อทางญาติผมมาบอกกล่าว
ให้เจ้าพ่อดูแลปกปักรักษาลูกหลาน
หลังจากนั้นผมก็หายเป็นปกติ

ลงเล่นน้ำหยอกกันอะไรกัน
ทีนี้พอจะขึ้นลำลำไม่ได้เลย
ลูกน้องหัวหน้าร้องไห้กัน
ลงมชมแซวกำนันตำบลบ้านกอก

เขามาส่งที่นี่เขาบอกว่า
เด็กที่นี่นะ ไม่ นับถือเจ้าพ่อ
ลบหลู่เจ้าพ่อเขาก็เลยทำให้เป็นอย่างนั้นก็เลย
เขาไปจุดธูปร้อนขอขมาทุกบท

เจ้าพ่อขุนนรินทร์มีนามเดิมว่าทองคำ
เป็นผู้มีความรู้ความสามารถทางโหราศาสตร์เป็นอย่างดี

อยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า
ชาวบ้านจึงให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก
เรียกท่านว่าอาจารย์คำ
และยกให้เป็นผู้นำหมู่บ้าน
สมัย พระเจ้าตากสินมหาราช
ยกทัพไปตีเจ้าเมืองพิมาย

ก็ได้นำไพร่พลเนี่ยเข้าช่วย

พอตีเมืองพิมายเสร็จ

เป็นพระนรินทร์สงคราม
แล้วให้มาตั้งเมืองที่เมืองสี่มุม
ก็คืออำเภอจตุรัสทุกวันนี้

ครราชสีมา ได้เจรจาข่มขู่ให้ท่านร่วมกองทัพ
หากมิฉะนั้นจะฆ่าชาวเมืองทิ้งเสีย
ด้วยความห่วงใยในชาวเมืองท่านจึงจำเป็นต้องเข้าร่วมกองทัพเวียงจันทร์
และเมื่อกองทัพเวียงจันทร์พ่ายแพ้
กองทัพไทยทราบถึงความจำเป็นของท่าน
จึงชักชวนกลับเข้าฝ่ายไทยอีกครั้ง
แต่ท่านปฏิเสธ เพราะจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่คนรุ่นหลังขอยอมตาย
แต่ด้วยท่านมีอาคมอยู่ยงคงกระพัน จึงต้องให้ช้างพลายแทงจนเสียชีวิต
มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับความเชื่อและความศรัทธา ในอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แต่สิ่งที่มีศักดิ์และมีสิทธิ์มากกว่า
ก็คือคุณงามความดีที่เราสร้างนะครับ
แม้จะจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ยังคงเป็นที่จดจำไปตลอดกาล
อย่างเช่นศาลเจ้าพ่อขุนนรินทร์แห่งนี้ครับ
เพราะฉะนั้นนอกจากการขอโชคขอลาภแล้ว
เราควรมีท่านเป็นต้นแบบในการมุ่งทำความดี
อย่างน้อยที่สุดก็เพื่อรอรับสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามาครับ
สุขวัฒน์
นอกจากจะเป็นศูนย์รวมจิตใจแล้วนะครับ
ยังเป็นที่พึ่งนะฮะยามยากด้วยครับ
แต่จะได้โชคได้ลาบหรือเปล่านะ
ต้องบอกว่าที่นี่มีเรื่องเล่าว่าเด็ด
ถ้าขอให้ถูกช่วงถูกจังหวะอาจจะได้นะฮะ

เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมทำบุญ

จิตใจที่ดีงามจิตใจที่ประเสริฐ